มีความนิยมอย่างสูงมากเลยโดยเฉพาะบทเพลงฉันจึงเป่าค่ะ
แต่วันนี้วันวาเลนไทยไม่เป็นไรใครยังไม่มีคู่
ลองเป่ามนต์ลองลงน้าไป
เพื่อจะมีคู่เรียกเมตตากันหน่อยก็ได้
ร้องมาเพลงแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนักร้องนะคะอย่างพี่ต้อยหมวกแดง
ต้อยหมวกแดงหลายคนคงจำกันได้บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำแล้วเขาลำแบบไหน
เพลงขึ้นมานี่จำได้ไปเลยจ้ะไม่ได้ไปคนเดียวนะคะพี่ต้อยหมวกแดงไปกับพี่เจเน็ตเขียวค่ะ
ไปเสริมความปังในชีวิตด้วยการไปลงหน้าหน้าทองกันสักนิดหนึ่งโดยพี่ต้อยหมวกแดงค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เนี่ยเป็นการมูครั้งแรกของพี่ในรอบหลายสิบปีมาเลยนะ ซึ่งพี่เจเน็ตเขียวค่ะเขาชวนมา
และที่เดินทางมาทำพิธีในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาลงนะหน้าทองขอแฟนนะจ๊ะ
แต่ว่ามาทำพิธีให้แฟนเพลงเนี่ยเขาหลงไหลชื่นชอบในผลงานเพลงใหม่ของเจ้าตัวค่ะ
ที่จะปล่อยเร็วๆนี้ก้อยหมวกแดงกำลังจะมีซิงเกิลใหม่จ้า
ก็บอกว่าช่วงที่อาจารย์ใช้ปากกาลงอัคระบนใบหน้าฉันนี่ขนลุกขึ้นมาเลย
มันแบบมันวิวอะเหมือนรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไร่คาถามาแบบนี้แล้ว
รับรองว่าปังแน่นอนค่ะพี่ต้อยยิ่งพี่เจเน็ตเขียวด้วยแล้วนะปังแน่นอน
เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเดินสายมูรัวไปเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นพี่น้องในวงการบันเทิงอะนะอะไรที่เขาว่าดีเนี่ยเออก็ลอง
อาซีลงหน้าทองก็ไม่ได้เสียหายอะไร เดี๋ยวค่อยดูติดตามใหม่ ถูกต้องค่ะ